ใช้ไม้หวดสามเณรวัยเก้าขวบจนช็อก
แล้วก็ถูกส่งโรงพยาบาลด้วยอาการสาหัสแล้วก็อาการโคม่า

อนุมัติหมายจับหลวงตาเรียบร้อยแล้วนะคะ

ก็เดินทางไปดูอาการของลูกชายค่ะ
หลังจากที่ถูกทำร้ายร่างกายจนอาการสาหัส

อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี

รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหะเสนา
ในอำเภอเมืองอยู่ในห้องไอซียู
แขนหักทั้งสองข้างแล้วก็มีเลือดข้างในสมองด้วย

รู้มาว่าลูกถูกหลวงตาสุภาชัย
ซึ่งเป็นพระลูกวัดที่บวชมาแล้ว สี่สิบเจ็ด พันศา

ที่ผ่านมาเวลามาเยี่ยมเนี่ยก็จะเห็นเนรโดนตีตลอดนะ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะโดนทำร้ายขนาดนี้
แม่ยืนยันเลยบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
คือตอนนี้มันมีรายงานออกมาค่ะคุณผู้ชมว่า
อาการล่าสุดของสามเณรเนี่ยเป็นตายเท่ากัน
พ่อตัดสินใจจะถอดเครื่องช่วยหายใจ
แต่แม่บอกว่าขอยืมไว้ก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอด
บอกเลยว่าคือถ้าถอดเครื่องช่วยหายใจเมื่อไหร่

แม่เลยบอกว่าใส่ไว้ก่อนอย่าเพิ่งถอด
แม่ขอเวลาขอยื้อก่อน
ส่วนทางด้านของศาลจังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้
นุมัติหมายจับนายสุภาชัยบุญลักษะวัยหกสิบสี่ปี
หรือว่าหลวงตาสุภาชัยสุธิยาโน
ผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสแล้วนะคะ
นายสุภาชัยเองรับสารภาพค่ะบอกว่า

คือผลักให้ล้มแล้วก็ใช้ตลปัดและไม้พายเนี่ย

ตีนาน ห้า นาทีนะคะ ไม่ใช่ตีห้าที
แต่คำว่าห้านาทีนั้นเราไม่รู้นะว่าเขาตีไปกี่ที
ใช่ค่ะและห้านาทีไม่ใช่ระยะเวลาสั้นนะคะ

นายสุประชัยอ้างบอกว่าที่ทำแบบนี้
เพราะว่าเด็กเกเรแล้วก็ดื้อรั้นมากค่ะ